ไปที่อำเภอโคกลอยจังหวัดพังงากันหน่อยนะครับ
เกิดเหตุการณ์สุนัขจรจัดสักประมาณ สามถึงสี่ ตัว
ตอนนี้น้องอาการสาหัสนะคะยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะลงพื้นที่ไปเยี่ยมน้องแล้วนะคะ
ไปเยี่ยมแล้วก็เอาเงินไปมอบเป็นการช่วยเหลือให้ส่วนหนึ่ง
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ปรากฏออกมาเป็นข่าว
ผู้ใหญ่บ้านของบ้านท่านุ่นตะบนโคกลอยอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาเนี่ย
คือเขาก็ออกมาโวยวายเหมือนกันนะเขาบอกว่าเนี่ยสื่อนำเสนอข่าว
โดยที่ไม่ตรวจสอบข้อได้จริงทำให้ตัวเองและหมู่บ้าน
หมู่บ้านต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ
ทีนี้เรื่องของความคืบหน้าเนี่ยคุณผู้ชม
อายุเจ็ดปีตอนนี้น้องอาการสาหัส
บาดแผลร่องรอยถูกกัดแล้วก็มีคมเขี้ยว
นับร้อยแผลเลยนะคะตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าอะค่ะ
คือน้องและเพื่อนเนี่ย ไปหาปูหาปลาที่บริเวณคลองท่านุ่น
แล้วก็ไปเห็นไอ้เจ้าหมาจรจัดเนี่ยนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราไปคุยไปสอบถาม
หนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือเด็กหญิงปิ่นสุดา
สอนพลอายุสิบสี่ปีน้องปิ่นสุดาเนี่ยนะคะ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าตอนนั้นตัวเองแล้วก็เพื่อน
รวมถึงคนเจ็บน้องดีแม็กซ์ด้วยนะคะ
สักประมาณ สามสี่ คนไปหาปูหาปลา
ระหว่างนั้นก็มีกลุ่มสุนัขจรจัดสักประมาณ สี่ถึงหก ตัวค่ะ
วิ่งมาจากริมฝั่งคลองออกมาเห่ามาหอนแล้วก็มาไล่
กลุ่มน้องเนี่ยต้องวิ่งหนีแต่ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งเนี่ยนะคะ
มีหมาหนึ่งตัวสีขาวกระโดดงับไปที่ชายเสื้อของน้องดีแม็กซ์
น้องดีแม็กซ์ก็เลยล้มลง
พอล้มลงเสร็จปุ๊บมาอีกสักประมาณสามตัวค่ะ
เข้ามารุมขย่ำเลยนะคะมารุมกัดน้อง
จนน้องคือบาดเจ็บสาหัสร้องขอความช่วยเหลือ
อาการคือเจ็บปวดมากอะค่ะ
ก็แบกขึ้นหลัง แล้วก็เดินมา แล้วก็มันก็ตามขึ้นมาถึงบนฝั่ง ใช่ตามมาไม่มันมันไม่ปล่อยเลย อ๋อ แล้ว โอ้หมาตามมาอีก โอ้เราเห็นสภาพน้องว่าเป็นยังไงบ้างครับ แบบเหมือนกับล่อแร่แบบว่าไม่มีแรง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแล้วหนูก็แบกขึ้นหลังผัดกัน คือเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยนะคะปศุสัตว์จังหวัดพังงานายสาโรจน์จิตการ
รวมถึงฝ่ายปกครองแล้วก็อาสาสมัครก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปยิงยาสลบแล้วก็จับสุนัขจรจัดทั้งสี่ตัวที่รุมกัดน้องดีแม็กซ์
แล้วก็ประสุทธิ์จังหวัดพังงาบอกว่าเดี๋ยวจะกักทั้งสี่ตัวเนี่ย
ไว้ดูอาการเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ถ้าหากว่าพบว่าหมาทั้งสี่ตัวเนี่ย
ไม่พบว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้า ก็จะส่งทั้งสี่ตัวไปให้ทางศูนย์พักพิงสุนัข
ในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อทำการดูแลต่อไปนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามในอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานายบัญชาธนูอิน
บอกว่าหลังจากนี้ก็จะไปเยี่ยมดูอาการของน้องดีแม็กซ์
ซึ่งยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ตอนนี้อาการของน้องรู้สึกตัวแล้วนะคะ
หลังจากที่ผ่าตัดเย็บแผลทางแพทย์เองก็ให้พักฟื้นอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
เพื่อรอประเมินอาการรวมถึงก็ต้องเฝ้าระวังแล้วค่ะ
เฝ้าระวังเรื่องของแผลติดเชื้อ
พร้อมให้สาธารณสุขเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นตามสิทธิ์ไปก่อน
แล้วก็เดี๋ยวจะหาทางช่วยเหลือต่อไปนะคะ
ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายสิริพัฒน์พัฒกุล
พร้อมด้วยนายแพทย์นเรศฤทธิ์ขัดทศรีมาสาธารณสุขจังหวัดพังงา

ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเช่นเดียวกันนะคะ
พอไปถึงไปพบกับนางลำแพนแต้มศรีอายุสี่สิบสามปี

ก็ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็ได้มอบเงินส่วนหนึ่ง
เพื่อช่วยในการรักษาดูแลน้อง
ส่วนทางนายสมเกียจเผ่าจำรูนผู้ใหญ่บ้านท่านุ่น

ผู้ใหญ่บ้านท่านุ่นตะบนโคกลอยจังหวัดพังงา
ในกรณีที่ระบุว่าสุนัขจำนวนสิบตัว
จำนวนมันไม่ตรงกับที่เกิดเหตุ
คือบอกว่าจริงแล้ว๓ตัวเท่านั้น
ซึ่งข้อเท็จจริงผู้ใหญ่บ้านท่านนุ่นบอกว่ามันแค่สามตัวค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่สุนัขที่ตัวเองเลี้ยงไว้ด้วย
ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนเรื่องของข้อมูล
ควรที่จะพิจารณาตรวจสอบลงพื้นที่
ไปดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
คมหนึ่งก็ช่วยในการที่จะตรวจสอบข้อมูล
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือไม่มีใครกลั่นกลองให้
เพราะฉะนั้นเรื่องของข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนได้

สรุปแล้วพื้นที่นี้ก็มีสุนัขจรจัดอยู่ดี